ตอนนี้เกมการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน สองพัน
ชาบาแก้วค่ะก็กำลังลุ้นแชมป์สมัยที่สามอยู่
ซึ่งในรายการนี้เองค่ะมีนักฟุตบอลที่ถือว่าแจ้งเกิดเลยด้วยค่ะ
ติดตามได้จากรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีค่ะ
นี่คือภาพแมตช์ที่นักเตะสาวไทยถล่มเอาชนะสิงคโปร์ไปอย่างขาดลอย แปด ประตูต่อศูนย์
ในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบเก้า
ถือเป็นนัดประเดิมสนามทีมชาติชุดใหญ่อย่างเป็นทางการของแม้วนิพาวันปัญโยสุข
มิดฟิลดาวรุ่งอนาคตไกลชาวเชียงใหม่
นิพาวันเผยถึงความรู้สึกที่มีชื่อติดทีมชาติรายการนี้ด้วยวัยเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีว่า
ดีใจมากถือเป็นความไฟฝันตั้งแต่สมัยยังเด็ก
หลังจากนี้จะพยายามทำผลงานให้ดีในทวนาเมนต์นี้
ความพยายามความตั้งใจที่เราทำมามันมันไม่สูญเปล่า
ก็แน่นอนค่ะทีมชาติชุดใหญ่ชุดนี้เป็นชุดที่เด็กๆทุกคนใฝ่ฝันค่ะ
รวมทั้งหนูด้วยค่ะแต่หนูก็ไม่รู้ว่า อนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงใช่ไหมคะ
หนูก็ทำทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
ขณะที่โค้ดหนึ่งหนึ่งฤทัยสะทองเวียนอดีตเฮดโค้ดฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
ชุดลุยฟุตบอลโลก สองพันสิบห้า ที่แคนาดา ได้พูดถึงนักเตะดาวรุ่งคนนี้ว่า
เป็นผู้เล่นที่มีพัฒนาการต่อเนื่อง
ความจริงเราก็เห็นเขามาตั้งแต่ เขามาคัดเลือกมูลนิธิไทยคม
เราก็ได้เป็นตัวแทนที่ไปแมนซิตี้ในปีนั้นกับน้องผู้ชาย
อันนี้ก็น้องก็มาเรียนต่อที่โรงเรียนกีฬาชนบุรี
แล้วก็มีโอกาสได้ร่วมงานกันนะคะ
สำหรับตัวหนูแล้วหนูว่าหนูกับหนูเล่นหลังน้องเล่นกลาง
น้องก็ช่วยช่วยได้เยอะช่วยทีมได้เยอะ

จะสามารถสอบผ่านในเวทีระดับชาติได้หรือไม่
นี่ก็คือเรื่องราวของนิพาวันปัญโยสุขนะครับ

อนาคตน่าจะเป็นกำลังหลักให้กับทีมชาติไทยได้ครับ
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน